ไปที่จังหวัดแพร่ครับไปดูร้านตัดผมร้านนี้เขาบอกว่าเขาต้องการแสดงออกถึงการต่อต้านเรื่องของการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล
ทั้งเรื่องของการตัดผมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆนี่เห็นป้ายไหมร้านนี้ไม่ตัดผมส่งนักเรียน
โอ้โหขึ้นชัดเจนแบบนี้เลยใครจะไปตัดไม่ตัดให้นะ เออนี่ฮะ ไม่
ต้านการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล นะฮะละเมิดกฎกระทรวงนะฮะ
ขึ้นแบบนี้เลยชื่อว่าร้าน Undercut Barber Shop นะฮะ
เจ้าของร้านขึ้นป้ายแบบนี้เลยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะ
แล้วก็เขียนต่อว่านักเรียนไม่ได้โง่เพราะผมยาวคุณครูครับโตได้แล้ว
โอ้โหป้ายนี้ฮะเป็นกระแสที่คนเขาถ่ายไปลงในโซเชียลเยอะแยะมากมายนะฮะ
เจ้าของร้านก็บอกว่าก็ผมไม่เห็นด้วยอะกับการบังคับให้เด็กเด็กเนี่ย
ต้องตัดผมส่งนักเรียนเพราะมองว่าผู้ที่มีสิทธิ์เลือกคือตัวของนักเรียนและผู้ปกครอง
ซึ่งหากต้องการให้ตัดผมทรงไหนก็ยินดีตัดให้แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนถูกครูบังคับให้ตัด
ก็จะไม่ตัดให้เด็ดขาดเพราะถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิของนักเรียนครับ
นะฮะไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยก็มีนักเรียนจากสถาบันอาชีวะแห่งหนึ่ง
ถูกอาจารย์ใช้กันไกลตัดผมก้อนมาจนแหว่งนะฮะ นักเรียนคนนั้นก็เลยมาขอให้ทางร้านช่วยแก้ให้
หลังจากเขาตัดเสร็จเขาก็เลยแบบฝากนะเจ้าของร้านนะเขียนจดหมายฝากให้น้องคนนั้นไปให้อาจารย์ด้วย
เตือนเรื่องของการละเมิดสิทธิของนักเรียนหน่อยจากนั้นตัดสินใจไปทำป้ายขึ้นป้ายเลย
ไม่รับตัดผมส่งนักเรียนต้องการจะร่วมแสดงออกถึงการไม่เห็นด้วยในการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลแล้วก็เป็นสิทธิของนักเรียนในการที่
คือนัยสำคัญคือผมยาวมันก็ฉลาดได้อะไม่จำเป็นที่ต้องไว้ผมสั้นแล้วหมายความว่าเขาจะเรียนไม่ได้อะไรแบบเนี้ย
นะอันนี้เป็นหนึ่งบุคคลที่ร่วมแสดงออกมาจากจังหวัดแพร่นะครับ